ผมเนี่ยนะต้องพาไปกินอะไรที่มันแปลกใหม่
ขนมที่จะพาไปทานเป็นขนม

เป็นหนึ่งในส่วนของอวัยวะของลิง

ชื่อมันอ่านยากเหลือเกินอยากให้คุณผู้ชมช่วยอ่าน

นี่ครับที่ชุมชนบ้านหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เขามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น

บอกว่าหาได้ที่เดียวเนี่ยที่กำลังกระชอนขึ้นมานี่แหละ
เหมือนไส้กรอกเลยอะคุณ ไม่รู้เหมือนกัน

หลายขนาดแหละเขาบอกว่ามันรสชาติดี
ชื่อขนมของมันเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะอ่านยากนิดหน่อย คืออะไร อ่านสิ
นายคุณอ่านสิ

แล้วกัน ขนมอวัยวะเพศลิง ได้ได้ ดิฉันว่าไม่อ่านดีกว่า ชื่อมันแปลกจริงๆโอ้ไม่น่าเชื่อมาตั้งชื่อมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ชื่ออะไรลองอ่าน

แล้วอ่านออกเสียงอยู่ในบ้านดู
อ่านแบบออกเสียงเบานะอย่าออกเสียงดังเดี๋ยวคนข้างจะตกใจ
เอาล่ะเขาบอกว่าขนมชนิดนี้มีขายเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นก็คือที่บ้านของคุณยายมะลิเคลือบแก้ว
และคุณป้าตุ่มหรือว่าระวิวันเคลือบแก้วขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้วล่ะได้รับการถ่ายทอดสูตรเด็ดมาจากบรรพบรุษ
ขนมนี้นะครับก็ใช้ส่วนผสมที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นโดยนำข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวมาโม่เป็นแป้ง
ผสมน้ำเข้าไปก็จะได้สีม่วงออกมา จากนั้นนะครับก็นำไปลวกในน้ำ
แล้วก็ปั้นเป็นแท่งนี่แหละอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาคลุกกับมะพร้าวงาและน้ำตาล
ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรผมบอกไม่ได้จริงเพราะฉะนั้นไปฟังเจ้าของร้านเขาพูดดีกว่าครับ
พอทำเสร็จตรงเนี้ยแถวเนี้ยมันจะไม่มีบ้านจะมีป่าสม
มันเฝ้ามันก็เลยเอาไอ้จ๋อของมันออกมาให้เขาเห็น
ยายเขาเลยบอกว่าหนูเราชื่อลิงเนอะ

แล้วแล้วขนมเนี่ยมันต้องปั้นต้องทำเหมือนกับกระจ๋อของลิง

ฝากถามมาด้วยว่าเหมือนไหมล่ะ
เออเป็นลิงสแหมดด้วยนะ

ก็ดิฉันก็เห็นมันมีหลายนึกว่า
ชื่อขนมนิ้วลิงอะไรอย่างนี้
มันคือไอ้จ๋อ
เอาล่ะไปที่นี่ชุมชนแห่งนี้เขาไม่ได้บอกว่ามีแต่ขนมนี้อย่างเดียวนะที่เป็นแปลก
อย่างอื่นก็แปลกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังขนมนี้
ขนมอี้น้ำเยี่ยววัว
ฟังอีกที คุณอ่านข่าวแต่ละข่าวเข้ากับใบหน้า น้ำ น้ำเยี่ยววัว
มีจริง จริงขนมอีน้ำเยี่ยววัว นี่คือชื่อเขาเลยเหรอ
เขาบอกว่าหน้าตามันจะคล้ายกับบัวลอยแต่มีความพิเศษคือใช้หัวน้ำตาลอ้อย
เคี่ยวให้มันมีสีของน้ำขนมเนี่ยค่อนข้างเข้ม
แล้วก็เป็นสีน้ำตาลโอ้นอกจากนี้ยังมีหลายขนมนะครับ
ไปทานกันได้มีข้าวเกลียบอ่อนไส้มะพร้าวขนมติดคอ

ติดคอยุ่งเลย นี่คือบอกหรือว่าเป็นชื่อขนม ชื่อขนม

แล้วก็ขนมขุยหนูรวมถึงอาหารพื้นบ้านอีกหลากหลาย
แล้วก็มีนี่แกงคั่วหอยสับปะรด
แกงเป็ดกะลาไก่ต้มมะละกอ
แต่ละอย่างไม่เคยทานไม่เคยกินและไม่เคยเห็นนะครับ

ไปกันได้นะครับที่ชุมชนบ้านหนองบัว

ไปดูว่ามันมีอะไรที่มันแปลก